จากจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกครั้ง แน่นอนค่ะลักษณะแบบนี้ทำให้ยอดดอยยอดภูสภาพอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หก องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นระวังนะคะว่าหมอกหนาจัดเนี่ยอาจจะสร้างความอันตรายได้ ในขณะเดียวกันจากการตรวจสอบค่ะ
เราพบว่าภาคใต้นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีท้องฟ้าเปิดแต่ว่าล่าสุดค่ะ
หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะเบอร์เนียวค่ะคุณผู้ชมมีโอกาสเคลื่อนตัวไปยังประเทศมาเลเซีย
วกกับในตอนนี้ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมภาคใต้อยู่ค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ในสัปดาห์นี้ภาคใต้จะมีฝนกลับมาตกหนักอีกครั้งค่ะ